บอกเลยว่ามีอีก หนึ่งคู่เหมือนกันที่กำลังจะมีข่าวดีแต่ว่า ก็มีข่าวดราม่า มาก่อนหน้านี้ ฝ่าฟันยิ่งกว่ามรสุมอีกนะคุณผู้ชมสำหรับน้ำชาแล้วก็แฟนคนปัจจุบันของเธออืมค่ะ โอ้โฮน้ำชา เหรอค่ะ
เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ชีวิตครอบครัวของศูนย์อบรมการแต่งงาน
อัครสังคมณฑลกรุงเทพค่ะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
ที่สำนักมิสซังโรมันคาทอลิกกรุงเทพ
ก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการค่ะเข้ามาโพสต์แสดงความยินดี
แล้วก็บอกว่าจะรอไปร่วมงานแต่งของทั้งคู่นะคะ
วันที่สามสิบมกราคมปีหน้าวงปฏิทินเอาไว้เลยพี่แจ๊ค
เขาชวนหรือเปล่า ชวนชวนเพราะว่าดิฉันเป็นรักแท้
มันคืออะไรตับไตไส้พุงนะคะ